แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
เขาก็ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับจาแซม

ที่วัดพระธาตุดอยวาวในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายกันด้วยนะคะ

เดินทางไปที่วิหารพระเจ้าอินสารวัดพระธาตุดอยวาวในอำเภอแม่สาย

แต่ว่ามีหนึ่งคนไม่ได้มาก็คือน้องอดุล

นอกจากน้องและโค้ชเอกรวม สิบสอง คนแล้ว
ก็มีพ่อแม่และผู้ปกครองเดินทางไปด้วย
ทอดผ้าบังสุกุลให้กับนาวาตรีสมานกุนันหรือว่าจ่าแซม
ที่ต้องเสียชีวิตในภารกิจช่วยเหลือ สิบสาม คนครั้งนี้
มีพระครูประยุทธ์เจติยานุการ
รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยวาวเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ค่ะ
จากนั้นน้องก็ได้เข้าร่วมพิธีสืบชะตาแบบล้านนา

มีพระสงฆ์สิบสองรูปทำพิธี
แล้วก็มีครูบาแสงล่าธรรมสิริพระเกจิ
ชื่อดังแห่งวัดพระธาตุสายเมืองจังหวัดท่าขี้เหล็กของพม่ามาร่วมพิธีด้วย
ในพิธีเนี่ยนะคะเขาจะมีไม้ตั้งสามขา
ตั้งเอาไว้เป็นซุ้มสืบชะตา
มีกล้วยมีอ้อยมีมะพร้าว
มีชุดหมากพลูข้าวสารข้าวเปลือก
พานบายสีอ่างน้ำมนต์
มีชุดเสื้อผ้าของน้องประดับตกแต่ง
ก็ใช้เวลารวมแล้วหนึ่งชั่วโมงในการทำพิธีค่ะ
ก็เป็นการสืบชะตาด้วยสะดอกเคราะห์ปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปด้วย
พิธีการก็คือจะให้โค้ชเอกเป็นคนจุดทูบเทียน

พระสงฆ์จะเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ให้พร
จากนั้นก็มีการปะพรมน้ำมนต์แล้วนำผ้าไปห่มที่พระธาตุดอยวาว
นำของเส้นไหว้ไปขอขมาที่หน้าถ้ำหลวง
โดยพิธีสืบดวงชะตาวันนี้ส่วนหนึ่งก็เพื่อเตรียมตัวก่อนบวชด้วยนะคะ
ซึ่งผู้สื่อข่าวก็สอบถามพระลูกวัดพระธาตุดอยวาว

ก็บอกว่าจะบวชกัน ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้แหละที่วัดพระธาตุดอยตุงค่ะ
จากสิบสามคนที่จะบวชแล้วเนี่ยนะคะ
ทหารซึ่งก็คือหน่วยซิลได้สูญเสียเพื่อนร่วมหน่วยเนี่ยนะคะ
ก็คือจ่าแซมบอกว่าจะมีการบวชเหมือนกันนะคะ
ทหารสามสังกัดจากมณฑนทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ค่ายเมียงรายมหา
หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่๓
ร่วมกันทำพิธีอุปสมบทหมู่ค่ะ
เป็นการอุปสมบทเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับ

อุปสมบทหมู่ครั้งนี้มีทหารร่วมพิธีบวชจำนวนเก้ารูป
เป็นพลทหารเจ็ดนายทหารนายสิบสองนาย
ซึ่งทุกคนเป็นทหารที่ปฏิบัติภารกิจค้นหา
และการเข้าไปช่วยเหลือ สิบสาม คนตลอดระยะเวลากว่า สิบ วัน
ซึ่งจากการสอบถามทหารทั้งเก้านายให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
บอกว่าเป็นความตั้งใจของทุกคนที่ได้พูดคุยกันไว้
แล้วก็จะร่วมพิธีอุปสมบทหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจแล้ว
โดยเมื่อเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
ญาติของทหารได้มีพิธีถวายพระทหารเพล
ก่อนที่จะเริ่มพิธีอุปสมบทอย่างเป็นทางการ
ซึ่งทหารทั้งเก้ารูปจะจำวัดอยู่ที่วัดบ้านจ้อง
ในตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย

ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ก่อนที่ทหารทั้งเก้านายจะเดินทางมาร่วมพิธีอุปสมบทที่วัดบ้านจ้องเนี่ย
ทุกคนก็ได้เดินทางไปทำพิธีขอขมาที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนด้วยเหมือนกัน
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปถ่ายทำค่ะ
ส่วนบรรยากาศบริเวณทางเข้าวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ของวรรณอุทยานนำแผงเหล็กมากั้นประตูทางเข้าแล้วนะคะ
ก็คือจะไม่ให้นักท่องเที่ยวหรือผู้ไม่เกี่ยวข้องเข้าไป
ก็แจ้งคร่าวว่าปิดห้ามใครเข้านอกจากเจ้าหน้าที่เท่านั้น
ขณะเดียวกันยังคงมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาถ่ายรูปอยู่ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็แจ้งไปนะคะว่าเข้าไปภายในวรรณอุทยานไม่ได้จริง
ก็เลยพากันเดินทางกลับหลายคนเหมือนกัน
สามารถถ่ายรูปได้ก็เพียงแค่ด้านหน้าทางเข้าในส่วนริมถนนเท่านั้นเอง